ที่วัดดังนะคะก็คือวัดสว่างอารมณ์แล้วก็ยังมีที่ ตาทองงิ้วรายนะคะที่นี่แหละที่ยอดนิยมเหลือเกินไปดูกุมารเลิฟๆไปดูแม่ตะเคียนไปที่นี่แล้วครบจริงๆค่ะ
ไปกันเลยค่ะ จุดนี้ที่นี่ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาบอกเลยว่าคึกคักสุดๆนะคะ ยิ่งเมื่อวานนี้เป็นวันที่เก้าเดือนแปด
ชาวจีนก็ถือว่ามันเป็นเลขมงคล เพราะ ฉะนั้นก็เลยทำให้ ถูกต้องมงคลทั้งคู่เลย บรรยากาศที่หุ่นปั้นเซียนแป๊ะโรงสีก็เลยเนืองแน่นไปด้วยชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวจีน มาเข้าแถวเพื่อที่จะกราบไหว้เซียนแป๊ะโรงสีที่เป็นเหมือนเทพเจ้าแห่งความสำเร็จค่ะ เขาก็จะนำของเส้นไหว้ออ๋อเลข เลขแปดกับเลขเก้าไง อืม ครับ อืม ย่างเช่นกาแฟดำยาเส้นผลไม้มาถวายด้วย คุณปอค่ะคุณปอปิยพานุวัฒน์เป็นพนักงานบริษัทนะก็นำเข้า
ถุงละห้ากิโลกรัมจำนวนห้าถุงไข่ไก่ห้าแผงมาถวายด้วยแล้วก็บอกว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนมาขอพรบอกว่าขอให้งานการประสบผลสำเร็จได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น ถ้าได้ดังที่ขอแล้วก็จะนำมาถวายเข้าโรงเจโดยให้เซียนแปดนั้นเป็นสะพานบุญให้ อืม ค่ะ ด้วยที่คิดดีเจตนาดีปรากฏว่าเป็นไปตามคำขอจริงๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเธอก็เลยนำ ของฮะ อืม
ส่วนพี่สาวของเธอเห็นว่าน้องสาวได้ตามที่ขออ้าวจะรอช้าทำไมล่ะจ๊ะตามมาด้วยก็มาขอเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็มาล้วงลูกปิงปองนี่แหละค่ะ เธอบอกว่าถ้าครั้งนี้ได้ตามคำขอนะก็จะนำของมาถวายให้กับเซียนแป๊ะโรงสีอีก เหมือนกันก็นำเสนอให้ฟัอืมงในมุมของคนที่เขาโชคดีแต่เชื่อว่าการที่เขาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็เป็นเพราะความดีความงาม
ขยันขันแข็งที่เธอได้ทำมาจึงทำให้ เธอประสบความสำเร็จส่วนเรื่อง ของการขอพรขอโชคก็เป็นเรื่องของความสบายใจ ได้มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มากกว่าก็ เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณนะ คะค่ะ อืมอืม จ้ะ ถูกต้องใช่ค่ะ ไปต่อ ครับ